วันนี้ช่วงแม่สายมูของเราจะพามาปรับฮวงจุ้ยห้องนั่งเล่น
ห้องรับแขก เสริมมงคลชีวิต สิ่งไหนต้องมี สิ่งไหนต้องห้าม
สีไหนให้โชค สีไหนให้ลาภ อาจารย์เป็นหนึ่งรออยู่แล้วค่ะ
เขาบอกห้องรับแขกค่ะปัญหาที่เกิดขึ้นเรื่องเพื่อนหลายคนคงอยากรู้เนาะ
ทำไมเพราะห้องรับแขกชื่อบอกอยู่แล้ว
เป็นห้องที่รับแขกรับคนภายนอกเพื่อนสิ่งต่างดังนั้น
ห้องรับแขกก็เป็นห้องจุดศูนย์รวมของเพื่อนนั่นเองค่ะ
เขาบอกสิ่งของต้องห้ามในห้องรับแขกนะคะ มีแล้วจะถูกแทงข้างหลังค่ะ
โดยเฉพาะเพื่อนหรือคนสนิทต้องระมัดระวังนะคะ
ในห้องนั่งเล่นเองนะคะไม่แนะนำให้มีภาพที่แบบปลักหักพัง
หรือภาพที่ส่อถึงความล้มเหลวไม่แนะนำค่ะ หลายๆ คนอาจจะเจอเรืออับปาง
หรือเรือที่มีคลื่นมากมาย หรือเจออะไรก็ตามที่เป็นภาพไม่ดี
อันนี้ห้ามไว้ในห้องรับแขกค่ะ เมื่อวางไว้แล้วจะไม่ดีเลยค่ะ
ในห้องนั่งเล่นแบบนี้นะคะเราควรจะหาภาพนะคะ
หรือว่าเป็นสัญลักษณ์ที่เป็นสุนัขแบบนี้ค่ะนะคะ มาวางไว้เพราะว่าเขาเชื่อว่าสุนัขลักษณะแบบนี้นะคะ
เป็นสัญลักษณ์แห่งความซื่อสัตย์ค่ะนะคะดังนั้นห้องนั่งเล่นนะคะ
ควรจะมีสักหนึ่งตัวนะคะ หรือใครที่เลี้ยงของจริงอยู่แล้วก็เลิศค่ะนะคะ
รูปปั้นก็ได้ค่ะไม่จำเป็นจะเป็นต้องหมอนนะคะดังนั้นเนี่ยนำมาวางไว้มุมใดมุมหนึ่งค่ะ
เราจะไม่ได้โดนทำร้ายค่ะรวมถึงนั่งแล้วอย่างไรให้เฮงให้มีความสุข
ก็ต้องหาหมอนนะคะที่มีลายความเป็นแบบการเงิน
อันนี้คือเหรียญจีนนะคะ ตัวหมอนที่มีสัญลักษณ์ของความแบบความสำเร็จอะฮะ
ในเรื่องของสีกับห้องรับแขกค่ะ อาจารย์มีสีมาเสริมไม่ว่าจะเป็น
คุณเติมไปสิ่งนั้นค่ะใครขาดเรื่องความรักให้เติมสีแดงนะคะ
อยากจะมีความเข้าใจกันความรักเสริมต่อกันให้เติมด้วยสีน้ำตาลค่ะ
ใครขาดความก้าวหน้าให้เติมด้วยสีเหลืองค่ะ ใครขาดในเรื่องของการเงินรับทรัพย์ให้เติมด้วยสีน้ำเงินค่ะ
ใครขาดเรื่องความโชคดีให้เติมด้วยสีส้มค่ะ อยากจะมีความสุขความเจริญค่ะ
ให้เติมด้วยสีขาวนะคะใครอยากมีอำนาจบารมีให้เติมด้วยสีดำแบบนี้ค่ะ
ทุกสีกับสิ่งที่เสริมค่ะจะบ่งบอกถึงสิ่งนั้นๆหรือเรื่องของพุทธคุณนั้นๆ
หรือสีเสริมสิ่งเหล่านี้มาเสริมในสิ่งที่ขาดนะคะ ลองหาสีเหล่านี้มาเติมดูค่ะ
แล้วก็คงจะมีคนแบบอยากรู้เนาะเรื่องของทิศจริงๆต้องบอกทิศเนี่ยไม่เกี่ยวค่ะ
เราดูตามความเหมาะสมของอาพื้นที่ที่จัดวางไว้ เพราะเชื่อว่าหลาย ๆ โครงการค่ะ
จะมีพื้นที่จัดวางไว้ตรงนี้คือทีวีตรงนี้คือโซฟาจัดตามนั้น
แต่หาของมาเสริมเท่านั้นเองอีกเรื่องหนึ่งที่ขาดไม่ได้คือความสะอาดนะคะ
ต่อให้มีสีดียังไงต่อให้มีหมอนดียังไงต่อให้มีโซฟาดียังไง
ศาสตร์ของอาจารย์มีพุทธคุณเพียง ห้าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นค่ะ อีก เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์คือมานะตนค่ะ
สรุปฮวงจุ้ยห้องรับแขกอะไรต้องมีอะไรต้องห้าม
ภาพคลื่นลมแรง เรือล่ม อันนี้ห้ามนะคะ เดี๋ยวโดนแทงข้างหลัง
ตุ๊กตาหมอนรูปหมา อันนี้ควรมีเพื่อช่วยเสริมให้คนรอบตัวซื่อสัตย์ค่ะ
หมอนรูปเหรียญก็ควรมีเอาไว้เสริมความสุขค่ะ
แม่คะเพราะเอิญที่บ้านเนี่ยตกแต่งสไตล์หลุย

ถ้าอย่างงั้นถ้าตกแต่งสไตล์หลุย เราก็ต้องหารูปหมาที่อยู่ในช่วงยุคเรเนซองส์
เอามาไว้น้ำมันจะได้เข้ากับบ้านเธอ
ไม่งั้นก็จะกลายเป็นว่าอะบ้านฉันโอ้โหเก้าอี้โซฟาสไตล์หรู

แล้วก็วางรูปหมาปั้ง

บ้านเธอบ้านฉันสมมติบ้านฉันสไตล์ modern
ฉันก็ต้องไปหา พันธุ์แบบทุกอย่างเป็นคลีนคลีนหมด

หมอนก็เป็นหมอนไม่มีลายขาวดำ
แล้วอาจารย์เป็นหนึ่งบอกเป็นรูปหมา ปัง